เป็นสิ่งที่ต้องติดตามความคืบหน้านะคุณนะ

ฮะเรื่องของพระนะครับ
เรื่องของพระกับศรีกา
คุณผู้ชมฮะศรีกาคนหนึ่งออกมาเปิดเผยว่าเธอเนี่ย
ท้องกับพระรูปนี้
และพระรูปนี้ก่อนหน้านั้นเคยบอกว่าจะรับผิดชอบเด็กในท้อง
แต่ตอนนี้พระปฏิเสธการรับผิดชอบ
แต่ถ้าฟังจากทางด้านของพระ
พระเปิดเผยกับสื่อไทยรัฐว่าไงรู้ไหมคุณ
บอกว่าโดนศรีกาวางยาปลุกเซ็ก

พอพระกินเข้าไปรู้สึกเสียวสันหลังวาบ

คุมอารมณ์ไม่อยู่นะฮะ
แล้วบางอย่างมันแบบชูชันมีอารมณ์อย่างนี้
ก็เลยมีเพศสัมพันธ์กับศรีกา
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไล่เลี่ยงเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางสาวเอ
นามสมมุตินะอายุ ยี่สิบหก ปี
ชาวอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำ
ว่าเธอถูกพระวัดป่าแห่งหนึ่งในอำเภอประโคนชัย
กระทำชำราวมีเพศสัมพันธ์กันจนเธอตั้งท้องได้สี่เดือน
แต่พระวัดป่าแห่งนั้นปฏิเสธการรับผิดชอบนะครับ
นางสาวเอก็เอาแชทที่แชทกับพระเปิดให้เราดู

บอกว่าเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนปีหกสาม

เหมือนคุยกันระหว่างพระกับตัวเธอ
แล้วก็เธอก็ทวงถามบอกว่านี่จะเอายังไง
จะคุยกันให้รับผิดชอบเรื่องของลูกในท้อง

แล้วก็ตัวเธอบอกทีนี้ไม่คุย

เธอเอามาให้ผู้สิทธิ์ข่าวดูนะครับ

เธอมีเพื่อนที่รู้จักกับพระ

แนะนำให้เธอนั้นรู้จักกับพระก้องเกียรติ
อายุห้าสิบเอ็ดปีที่วัดป่าบ้านหนองคูณ

ซึ่งที่วัดป่าแห่งนี้ก็จะมีพระก้องเกียรติเนี่ย

ทีนี้ครับตัวเธอก็ต้องเอาอาหารไปถวายให้พระก้องเกียรติ
เธอก็รับปากกับเพื่อนเดี๋ยวจะเอาอาหารไปถวาย
ให้กับพระก้องเกียรติที่วัดป่านะครับ
แล้วก็ตอนที่เธอไปถวายอาหารให้กับพระก้องเกียรตินะ
ครั้งแรกครั้งสองก็ปรากฏว่า
ก้องเกียจพยายามพูดคุยเล่นกับเธอนะครับ
และประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งผ่านมานะครับ
ก้องเกียจก็ยิ่งคุยหนักใหญ่เลย
ไม่อยากให้เธอออกไปจากวัดง่ายนะครับ
จากนั้นพระก้องเกียจพยายามลวนลามเธอด้วยนะ
ดึงมือของเธอไปจับอวัยวะเพศของพระ
แล้วก็หลอกหลอกให้ผู้หญิงคนนี้ดูให้หน่อยว่า
เส้นบริสุทธิ์ขาดหรือยังอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคุณนะ ค่ะ

หลังจากนั้นนะฮะกลายเป็นว่าเธอกับพระมีเพศสัมพันธ์กัน
มีกันหลายครั้งต่อมาเธอได้ตั้งท้องนะครับ
ตอนแรกพระก้องเกียจบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง
แต่เมื่อท้องเริ่มโตขึ้นได้สักสี่เดือน
ก้องเกียจกลับปฏิเสธความรับผิดชอบ
บล็อกเฟสบล็อกไลน์ไม่คุยกับเธอแล้ว
พร้อมกับขู่จะทำร้ายร่างกายเธอด้วย
ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ใครรู้นะฮะ
บอกว่ายืนยันเรื่องทั้งหมดเป็นความจริง
เพราะเธอได้ไปฝากคันกับหมอที่โรงพยาบาลพลับพลาชัย
เธอมีลูกจริงมีลูกกับพระรูปนี้
ฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยฮะเราขอถ่ายแบบไม่เห็นหน้าแล้วกันนะครับ
แรกเขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบแล้วพอมี
อันนี้สาววัย ยี่สิบหก ปีที่เราไปสัมภาษณ์นะครับ
ทีนี้ครับเราก็ไปจ่อไมค์สัมภาษณ์พระก้องเกียรติด้วยคุณ

ก็พบว่าบริเวณวัดตั้งอยู่ในที่สาธารณะคุณเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่
มีอาคารชั้นเดียวสร้างเหมือนบ้านเรือนชาวบ้านเลยเหมือนเพลิงนี้แหละคุณ
นี่แหละฮะสภาพของวัดป่าคุณดูสิ
เพลิงอยู่หนึ่งหลังใช้เป็นที่ตั้งของสำนักของพระก้องเกียรติ
เราพูดคุยขอให้พระก้องเกียจท่านเปิดใจให้เราฟังหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องราวการมีเพศสัมพันธ์กับศรีกา
ก้องเกียจเล่าเหตุการณ์แบบนี้ครับ
บอกว่าพฤติกรรมของศรีกาคนนี้คือ
อยากได้อะไรต้องได้ อืม
แล้วอีกอย่างน่าจะใช้ยาปลุกเซ็ก กับพระกับอาตมา
คือหลังจากรู้จักกันกับผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้ได้พยายามทักทางเฟส
บอกว่าจะมาเล่นที่วัดได้ไหม

เหมาะมั้งเป็นผู้หญิงจะมาที่นี่ไม่เหมาะมั้ง

ต่อมาผู้หญิงคนนี้เอาปูหล่นมาถวาย

เมื่ออัตมาฉันแล้วฉันไม่กี่คำหรอกก็รู้สึกอร่อย
ฉันประมาณสามช้อนสามคำเอง
แต่ทีนี้รู้สึกมันแบบ เสียวสันหลังวาบเลยคุณ วูบวาบเห รอ เออ
เหมือนแบบมันขนลุกขนพองตามหลัง
ท่านบอกแบบนี้นะมีอาการเกร็งสั่นไปทั้งตัว
รวมถึงขออภัยคุณผู้ชม
คือพระท่านบอกแบบนี้จริงอวัยวะเพศแข็ง

ทีนี้พระก้องเกียจก็เลยถามผู้หญิงคนนั้นไป
ที่เอาปูหลนมาถวายว่าเกิดอะไรขึ้นกับอัตมานะครับ
แล้วก็พระก้องเกียจให้เล่ากับเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
คิดย้อนถึงคำพูดของผู้หญิงคนนี้ที่พูดก่อนหน้านี้บอกว่า
ถ้าจะเอาใครจะต้องเอาให้ได้
พระก้องเกียจก็เลยบอกว่ามั่นใจเลยโดนยาปลุกเซ็กนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามถาม
แล้วตกลงท่านมีเพศสัมพันธ์กับศรีกาจริงหรือเปล่า
ตอบว่าไง พระก้องเกียรติบอก อาตมาก็ไม่ได้อยากพูดอย่างนี้นะ
แต่อัตมาว่าอัตมาโดนยาปลุกเซ็ก
ผู้สื่อข่าวเราถามอีกท่านตกลงมีเพศสัมพันธ์กับศรีกาไหม

เออก็พูดแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฟังเสียงของพระก้องเกียรติแล้วกันฮะ
คาดว่าที่ที่ฉันไปคือคือมีสารอะไรบางอย่างใช่ไหม

ใช่ เรื่องของเรื่องเนี่ย
แต่นี่ไม่ได้ชั้นหมดนะ ถ้าชั้นหมดไม่รู้จะขนาดไหนนะ
พระอาจารย์ก็ยอมรับใช่ไหมว่าว่ามีอะไรกัน

คุณผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ฟังความสองด้านนะ
สรุปจากฝ่ายของผู้หญิงฝ่ายของผู้หญิงบอกว่า
พระลวนลามแล้วก็ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
เธอตั้งท้องแล้วก็อยากให้พระออกมารับผิดชอบนะฮะ
จะศึกหรือว่าจะมาเป็นคารวาสมารับผิดชอบก็ได้นะครับ
ดังนั้นเรื่องนี้ยังไม่จบแน่นะฮะมันต้องมีต่อนะครับ
ว่าข้อสรุปแล้วเป็นอย่างไรทั้งทางวินัยแล้วก็ทางคดีด้วยนะครับ อืม